หัวข่าวหนึ่งจับบัณฑิตวิศวะคอมปลอมขั้นเทพ
ทำเอกสารราชการลายน้องลายน้ำเหมือนเป๊ะ
วิชาความรู้ที่ร่ำเรียนมาทำแบบนี้มาสิบปี
รายได้ตกเฉลี่ยเดือนละ สองถึงสี่แสนบาท
เขาบอกเหมือนของจริงร้อยเปอร์เซ็นต์แต่สุดท้ายครับเข้าคุก
ไปไม่รอดถูกจับกลุ่มอยู่ดีนะครับ
พลตำรวจตรีพานุรัติหลักบุญรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เมื่อวานตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยนะครับ
ป้ายทะเบียนปลอมหรือว่าใบภาษีปลอมอะไร
ตั้งเต็มโต๊ะเลยคุณ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยปลอมหมดนะ ปลอมหมดนะครับ
เป็นการจับกลุ่มนายอภิวัตกันทะวง
เครือข่ายปลอมแปลงเอกสารราชการในจังหวัดลำปาง
โดยมีพฤติกรรมเปิดเฟซบุ๊กและไลน์
ประกาศโฆษณารับทำเอกสารราชการทุกประเภท
บัตรประชาชนปลอมรับทำในราคา สองพันห้าร้อย บาทถึง สามพัน บาท
ใบขับขี่ปลอมรับทำในราคา สามพันห้าร้อยถึงสี่พัน บาท
โฉนดที่ดินปลอมก็ทำคุณใบละห้าพันบาท
เล่มทะเบียนรถปลอมก็ทำฮะ สามพันห้าร้อยถึงหกพัน บาท
ป้ายภาษีรถปลอมราคาที่รับทำ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
และสำเนาเล่มทะเบียนรถปลอมราคารับทำห้าร้อยบาท
โอ้โหคุณกว่าจะมาจับกลุ่มได้เนี่ยมันสืบเนื่องย้อนไปตั้งแต่ช่วงต้นปีเลยนะคะ
เพราะว่าเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ทางชุดสืบสวนของศูนย์ปราบปรามการโจรกรรมรถยนต์รถจักรยานยนต์เนี่ย
เขาก็ไปจับกลุ่มขบวนการพวกปลอมแปลงเอกสารทางราชการปลอมนี่แหละ
แล้วก็ไปจับกลุ่มรายใหญ่ได้ในพื้นที่ภูเก็ต
ทีนี้ก็สืบสวนก็ขยายผลต่อจนมาจับกลุ่มนายคนนี้
นายอภิวัฒน์ได้ที่ทำการปรายศนีย์อำเภอเมืองลำปางเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม
ประกาศโฆษณารับทำเอกสารราชการทุกประเภทแบบโจงครึ่ม
แล้วก็อย่างที่แจ้งราคาไปนะฮะ
ว่ารับทำแต่ละอย่างแต่ละใบราคาเท่าไหร่อย่างไรนะครับ
เจ้าหน้าที่สอบสวนนายอภิวัฒน์ก็ทราบว่า
เรียนจบปริญญาตรีคณะวิศวกรรมคอมพิวเตอร์

ใช้ความรู้ที่เรียนมาก่อเหตุ

เดือนละ สองถึงสี่ แสนบาท
ก็ดูสิแต่ละอย่างเป็นเอกสารสำคัญนะ
และก็ถือว่ามีคนให้เขาทำปลอมเยอะ
และที่ปลอมไปทั้งหลายทั้งแหล่ไปอยู่ไหนแล้ว

การจัดส่งเอกสารปลอมให้ลูกค้าจะใช้บัตรประชาชนปลอม
ส่วนเงินโอนผ่านบัญชีที่จ้างบุคคลอื่นเปิดให้
ขณะที่มีการจับกลุ่มนายพิวัฒน์นะครับ
กบัตรประจำตัวประชาชนเขาเนี่ย
ปลอมด้วยนะรวมสี่ใบ
ตรวจสอบเอกสารที่ปลอมพบว่า
เครื่องหมายภาษีโฉนดที่ดินตราแผ่นดิน
และลายมือชื่อเจ้าหน้าที่เหมือนของจริงเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคุณ
บัตรประชาชนทำได้เหมือนประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เจ้าหน้าที่บอกนะ
มีข้อมูลว่าผู้ต้องหาได้ส่งเอกสารปลอม
ให้กับลูกค้าแล้วพันกว่าราย
ตอนนี้นำตัวส่งสนพระราชวังดำเนินคดี

ค่ะคือนายอภิวัฒน์เนี่ยนะเขาทำเอกสารนี้ปลอมใช่ไหมคุณ

สิ่งที่มันเหมือนมันคือแผ่นฟิล์มลายน้ำ
ใช่ฮะลายน้ำตาสัญลักษณ์ของกรมการขนส่งทางบก

เขาสั่งผลิตจากประเทศจีน
ผ่านทางเว็บไซต์หนึ่งม้วนหนึ่งราคาแสนห้านะคุณ
จับกลุ่มก็ยึดของกลางและเอกสารปลอมได้ทั้งหมดเลยนะครับ
รวมถึงไอ้ม้วนแผ่นฟิล์มที่สั่งตรงมาจากจีน
เขาก็ลงทุนไปเยอะนะแสนห้าทีนี้เวลาเขารับทำปลอม
เขาก็เก็บเงินเยอะรายได้เขาเยอะนะฮะ

นางสาวออนอนงบุญทวีในข้อหาปลอมและใช้เอกสารราชการปลอม
ก็มีของกลางเป็นรถยนต์ฮอนด้าที่สวมทะเบียนยี่ห้อรุ่นและสีเดียวกัน
โดยนางสาวออนอนงจะขับรถสวมทะเบียนนำตระเวนไปหลอกขายให้กับเต็นท์รถยนต์มือสอง
ซึ่งเอกสารปลอมทั้งหมดได้ซื้อมาจากนายอภิวัฒน์
เรื่องต้นรับสาภาพว่าทำมาแล้ว สี่ถึงห้า ปี
ตำรวจจำเป็นต้องเร่งขยายผลในการสอบสวนต่อไป
ว่านอกจากนายพิวัฒน์แล้วแล้วก็มีนางสาวออนอนงแล้ว
ยังมีเครือข่ายอื่นอีกหรือเปล่านะฮะที่ร่วมขบวนการอยู่เนี่ยนะครับ
วันนี้ก็เป็นข่าวใหญ่ขึ้นหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐอยู่เหมือนกันนะครับ